นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบ่นเหมือนกันนะว่า
มีแต่ข่าวที่แบบฆ่ากันตายทุกวันเลย
มีวันไหนไหมเนี่ยที่จะไม่มีข่าวฆ่ากันตาย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเรื่องฆ่ากันตายก่อน
มาดูเรื่องเกี่ยวกับพวกตัวล่งตัวเลขความเชื่อกันบ้างนะคะ
คราวนี้มีหลายที่มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
พาคุณผู้ชมไปดูก่อนเจ้าของร้านส้มตำที่นครปฐมเนี่ย
เขาตามหาว่าเอ๊ะแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยอยู่ไหนนะ
รีบมาติดต่อเร็วเพราะว่าทำลอตเตอรี่หล่นเอาไว้สามใบ
แล้วปรากฏว่าไอ้สามใบนี้มีอยู่เป็นลอตเตอรี่
ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวคุณผู้ชมดูสิ
สี่ทั้งสามใบเลยอะค่ะโดยนางสาวรัตนพรเอี่ยมตะโก
อายุสี่สิบสามปีเจ้าของร้านส้มตำที่นครชัยศรีที่นครปฐมเนี่ยนะคะ
เขาโชว์ลอตเตอรี่สามใบให้กับผู้สื่อข่าวดู
เป็นลอตเตอรี่เลขท้าย เก้าสี่ งวดวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยที่เป็นเจ้าของอยู่ไหนมาติดต่อมา
รับคืนไปหน่อยเจ้าของร้านส้มตำเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเย็นวันที่สิบสองกุมภาเนี่ยแม่ค้าลอตเตอรี่เดินมาขายในร้านแล้วก็เผลอทำหล่นเอาไว้สามใบร้านก็เลยเก็บเอาไว้ให้พอรอจนถึงวันอาทิตย์ก็แล้ว
เอ้าแม่ค้าลอตเตอรี่ยังไม่มาติดต่อขอลอตเตอรี่คืนอีก
แม่ค้าส้มตำบอกว่างั้นเอางี้ละกัน ฉันเอาเลขเดียวกับ
แม่ค้าลอตเตอรี่ที่ทำหล่นไว้นี่แหละเอาไปเสี่ยงโชคก็ซื้อเก้าสี่
ปรากฏว่าได้รางวัลเพียบเลยนะเพราะว่าซื้อหลายใบดังนั้น
ลอตเตอรี่ทั้งสามใบนี้ยืนยันนะว่ายังไงฉันจะไม่เอาไปขึ้นเงินหรอก
จะรอให้แม่ค้าลอตเตอรี่ตัวจริงเนี่ยมารับไปเพราะว่าเชื่อว่าทำดีแบบนี้
ต้องได้ดีเทวดาต้องคุ้มครองโอ้โหคุณพี่ใจบริสุทธิ์มาก
ขอให้ร้านส้มตำพี่ขายดีดีเลยนะคะ อืมนี่นะอะชี้พิกัดกันแบบนี้ ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็ดวงดีรับทรัพย์กันไปนี่ใครคะคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
หรือนายกิติศักดิ์พงศักดิ์โสพักดีนะคะเขาบอกว่าเขาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
งวดที่ผ่านมาเนี่ยเก้าสี่เห็นไหมโอ้โหคุณคะซื้อเยอะอะไรอย่างนั้นคะร้อยสิบใบค่ะ
ได้เงินรางวัลไปสองแสนสองหมื่นบาทเขาก็เลยบอกว่าแหมรับทรัพย์แบบนี้ก็ต้องไปแก้บน
ที่อาสมฤษีเนรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณโป๊งเหน่งเนี่ย
เล่าบอกว่าได้โชคได้เลขมาจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์แล้วก็ทะเบียนรถของตัวเขาเอง
นี่แหละก็เลยนำรถจักรยานยนต์มาถวายแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงเพราะได้มีการอธิษฐาน
ไว้ก่อนหน้านี้บอกว่าถ้างวดนี้ถูกรางวัลใหญ่จะซื้อรถจักรยานยนต์มาถวาย
แล้วจอดไว้ให้กุมารเล่นสองสัปดาห์ก่อนที่จะเอารถเนี่ยไปใช้งานบางคนบอกว่าอ้าวจอดแล้วจอดเลยเหรอ
ไม่ใช่นะจอดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้ดูสองสัปดาห์แล้วเดี๋ยวค่อยเอากลับไปนะ ให้กุมารได้เล่นก่อนนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่กาลสินหน่อยละกันค่ะที่วัดวนสันติการาม
มีเรื่องน่าประหลาดใจเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนที่เขาทำพิธีบวงสวง
พญาวิสุทธินิลการนาคราชพญานาคองค์ใหญ่เนี่ยนะคะสร้างขึ้นมาเนี่ย
จะเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นแหล่งท่องเที่ยวทีนี้ตอนทำพิธีเขาก็มีการฟ้อนรำ
นางรำคนหนึ่งคุณผู้ชมทรุดตัวลงไปแล้วก็ร้องห่มร้องไห้นางรำคนนี้เนี่ย
มีอาการเกร็งด้วยคุณผู้ชมดูภาพนี้สิคะเนี่ยชาวบ้านเขาต้องรีบอุ้มนะ
ช่วยกันแบกมาพยุงออกมามาปฐมพยาบาลหลังจากนั้นเนี่ยพอหมอพราหมณ์สวดมนต์
นางรำก็เริ่มมีอาการดีขึ้นเรื่อยจนสามารถลุกเดินแล้วก็ร่ายรำได้ปกติ
ชาวบ้านเขาเชื่อนะคะว่านางรำคนนี้เนี่ยอาการที่นางรำเป็นเนี่ยเป็นอาการองค์ลง
แสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคาราช
ที่จะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
นี่แหละคุณผู้ชม ปิดท้ายกันหน่อยละกันค่ะ
ที่วัดศรีบุญเรืองที่จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า
ช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะมีพระราชพิธี
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพอดีตเจ้าอาวาส
พระครูสุเทพสิทธิคุณหรือว่าหลวงพ่อพันเทวานะคะ
เจ้าของพิธีศักดิ์สิทธิ์เพ่งตะวัน
ก็มีนักการเมืองมีศิษยานุสิตมาร่วมงานเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ ระหว่างที่มีการจุดไฟเผาร่างหลวงพ่อตามพิธีโบราณเนี่ยนะคะ
ดูสิคะปรากฏว่าไฟลุกท่วมประสาท
นกหัสดีลิงจนมอดไหม้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
แต่ว่าร่างของหลวงพ่อค่ะไม่ถูกเผาไหม้
แล้วก็ยังเห็นร่างชัดเจนเลยในท่านั่งสมาธิ
ศิษยานุสิตที่ไปร่วมงานนะคะทุกคนตะลึง
แล้วก็บอกว่าโอ้โหนี่คือเรื่องเหลือเชื่อมากเลยนะคะ
ส่วนทางด้านพระวีรเดชวรโชธที่เคยดูแลหลวงพ่อ
ก็ใช้มือถือถ่ายภาพนี้ไว้แล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเจ้าหน้าที่วัดต้องมีการขอขมาเอาไม้ไผ่เนี่ย
ช่วยกันดันร่างของหลวงพ่อแล้วก็ใส่ฟืนเสริมไปอีก
ก็ใช้เวลาสามชั่วโมงกว่านะคะจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
ร่างของหลวงพ่อจึงมอดไหม้พระที่เคยดูแลหลวงพ่อ
บอกว่านี่คือปฏิหารที่ปรากฏต่อหน้าศิษยานุสิตนะคะ